สียงทรงพลังกันบ้างดีกว่า อ่า

แต่ล่าสุดอุ๊ยขอเก็บมือไว้ก่อนดีกว่า
เพราะต้องเรียกเธอเป็นดาราและนักแสดงท่านหนึ่งแล้วนะคะ

นอกจากละครมาตรดาเนี่ยที่ถ่ายกับเจมส์จีรายุแล้ว

ช่องสามป้อนละครให้อีกสามเรื่อง

เป็นนักแสดงของช่องคุณผู้ชมค่ะ

และหนึ่งในสามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ช่องสามเนี่ยให้โอกาสเธอพิสูจน์ฝีมือค่ะ
โดยเลือกมาร่วมกับแสดงรุ่นพี่แล้วกัน
พี่เชอรี่เข็มอับสอนค่ะแล้วก็อาเล็กธีรเดช
บทนี้หลายคนคุ้นกันใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะถ้าใครติดตามข่าวบันเทิง
เพราะว่าบทที่นักแสดงชื่อดังอย่างแมทพิรณีเนี่ย
บทนี้เขาถอนตัวไป แ ล้วก็ได้อ แมนด้ามาเล่นแทน อ๋ อ
โอ้มาเสียบแทน ใช่ประมาณนี้เลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะได้เมาส์มอยกับอาแมนด้านะ
ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้คิดเรื่องว่ามาแทนใครเลยค่ะพี่
คิดแค่ว่าดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสทำงานที่ท้าทายขนาดนี้
เพราะว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยแรงแล้วก็ปังมาก
แถมยังต้องประชันกับดารามากฝีมืออีกหลายท่านด้วย
เจ้าตัวบอกว่างานนี้หนูสู้เต็มที่ค่ะ
มัน โอ้ my god มากเลยค่ะ มันแบบโอ้โห
เพราะมันเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่ายังไงเราก็จะทำให้มันดีที่สุดอะ
เราจะไม่ยอมทำให้แบบผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราผิดหวัง
เหนือสิ่งอื่นใดต้องร่วมงานกับพี่เชอรี่แล้วก็อาเล็ก
ค่ะ น่ารักมากพี่เชอรี่
ตอนแรกแอบเกร็งนะคะแต่จริงแล้วคือแบบ

เป็นคนที่ตลกโบ๊ะบะมากก็เลยเรารู้สึกว่าไปทำงานแล้วมันสนุกอะค่ะ
พี่อเล็กน่ารักมากค่ะเขาเป็นเหมือนแบบ
พี่ชายที่แบบใจดีมากเลยค่ะ
เพราะว่ามันจะมีบางวันที่เรารู้สึกเกร็งแต่ว่าพี่อเล็กก็จะแบบ
ปล่อยมุกออกมาบางทีก็ตลกบ้างบางทีก็แป๊กบ้าง
แต่มันทำให้เรารีแล็กซ์ โอ้ย
แต่ก็ไม่มีปัญหานะเพราะก่อนมาเป็นนางงามเนี่ยก็เป็นดารามาก่อน

ส่วนอีกสองเรื่องค่ะเรื่องหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นนางเอกประกบกับพระเอกเด่นคุณนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งยังลุ้นว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรยังไง
เพราะว่าคาดว่าจะเป็นละครของพี่แอนทองประสม
เห็นว่ามีการนัดทานข้าวดูตัวกันไว้แล้วด้วยค่ะ
มีลุ้นไม่ยากแล้วคุณผู้ชมแบบนี้ต้องติดตามกันด้วยนะ

นอกจากฝีไม้ลายมือแล้วมันต้องมีของดี

เพราะว่าก่อนมงจะลงอแมนด้าก็สายมูเตลูตัวยงเหมือนกัน
เดี๋ยวไปฟังอาแมนด้าเล่าให้ฟังกันนิดนึงจ้า
แหมเราก็เราก็รำแก้บนมาแล้วเนาะเออ มันก็

มันทำให้มันเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของเรา
ใช่บางทีพอเราขอพร
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกสบายใจขึ้นเรารู้สึกดีขึ้น
เครื่องรางเหรอคะไม่ได้มีแบบพกพาจริงจังค่ะ
แต่ว่าที่บ้านก็จะมีพระที่คุณแม่ให้
ที่แฟนคลับให้ก็มีนะคะก่อนบินไปประกวดค่ะ
ก็มีเก็บไว้ที่บ้านแบบเยอะค่ะ
หน้าฝรั่งแต่เขาแบบว่าแบบหัวใจไทยเยอะนะ
วงการรำแก้บนมาก่อนเออไว้ลายบ้าง